คุณผู้ชมคะวันนี้หลายพื้นที่ยังคงต้องประสบพบเจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะคะ
จากการอ่อนกำลังลงของพายุเตี้ยนหมู่ค่ะ
ซึ่งภูมิภาคที่จะเจอฝนเยอะที่สุดในช่วงนี้ก็คือภาคกลางค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ค่ำถึงเช้ามีอากาศเย็นกับมีหมอกในบางพื้นที่
มีฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
อุณหภูมิสบายขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
มีฝนตกหนักบางแห่งร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่จากร่องฝน

เพราะฉะนั้นต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
จุดใดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
จากลมมรสุมฝนประจำฤดูนะคะที่พัดปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
ทะเลอันดามันคลื่นสูงนะคะเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะในระยะนี้
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่
เพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
ทำให้เกิดปัญหาน้ำรอการระบายได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
ไปดูการประกวดแกะงามกันค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งแกะที่ส่งมาเนี่ยแบ่งเป็นสามประเภท
คือลูกแกะแกะตัวเมียแล้วก็แกะตัวผู้นะคะ
ผู้ที่เข้ามาประมูลเนี่ยเขาก็จะตัดสินจากน้ำหนัก
ขนาดตัวของแกะความสวยงามแล้วก็เขาของมันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ